ดูอีกเรื่องหนึ่งก็ตามกันมายาวนานเหมือนกัน
ล่าสุดตำรวจก็แถลงการจับกลุ่มนะคะ
บอกว่านายเอ็มเนี่ยก็รับสารภาพแหละว่า

ต่อให้ทางญาติให้เงินมาสิบล้านแต่เขาคงไม่ได้มีความสุขอะไรหรอก
เพราะว่าทำผิดแล้วก็ต้องคอยหนีตำรวจตลอดเวลา
เมื่อวานนี้พลตำรวจโทประจวบวงศุกร์ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า
แถลงผลจับกลุ่มนายวิทูลศรีตบุตรหรือเอ็ม
ภายหลังจากที่จับกลุ่มตัวได้ขณะที่หนีไปกบดันที่จังหวัดนครสวรรค์
จับได้พร้อมกับของกลางเป็นเงินสดหนึ่งล้านสองแสนบาท
นายเอ็มสารภาพว่าเช้าวันที่สิบเอ็ดตุลาคมได้ไปขอเงินจากผู้ตาย
แต่ผู้ตายปฏิเสธเขาก็เลยเข้าไปที่ประตูด้านข้างบ้าน
แล้วก็ลงมือฆ่าผู้ตายนะคะโบกปูนยัดใส่ตู้
แล้วเขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยเขาทำเพียงคนเดียวค่ะ
วันที่สิบเอ็ดครับ เออที่สิบเอ็ดกดตังค์กดตังค์นี้ได้ได้มาราคาละค่าหรือยัง ยังครับเพราะว่ากลับมาที่แรกแกเหมือน
ลบนะครับ อ๋อคือได้หัดเอทีเอ็มปุ๊บเราก็ดูก่อน แล้วผมก็ ลองก่อน
ครับมัดไว้หัน มัดหันมัดนี่คือมัดอะไรมัดแขน มัดแขนมาได้นะครับ หัว ไม่ได้มัดนะครับ ได้มัด.
ครับ ปิ๊กมา ปิ๊กมา แล้วปิ๊กมาร่างกายไปไหนหูตัวละ เป็นบะหูตัวนะครับ เรา
ปูนนี่ที่หลังครับ เพราะที่แรกผมล่าซบไปห้างก่อนแล้วผมก็เข้าเชียงใหม่
ตายแล้วครับเพราะว่าผมไปเห็นแค่หายใจแล้วอะ
โดยระหว่างที่นายเอ็มอยู่ต่อหน้าญาติของผู้เสียชีวิต
เขาก็พูดต่อหน้าญาติเลยนะรวมไปถึงผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้าด้วย
บอกว่าที่ตัวเองทำไปเนี่ยไม่ได้เคยมีความสุขเลย
ต่อให้ได้เงินไปสิบล้านก็ตามเพราะว่าได้เงินไปก็ต้องคอยหลบหนีตลอดเวลา
เอ็มบอกว่าตอนแรกตั้งใจจะหนีไปหลบที่อุดรธานีแต่ก็ไปไม่ได้
เพราะว่าตำรวจนั้นติดตามตัวอยู่ตลอดเวลาก็เลยต้องหนีกลับไปทางภาคเหนือ
อยากจะกลับมาหาลูกหาเมียก่อนที่จะมามอบตัวนะคะ
นายเอ็มบอกว่าเสียใจจริงค่ะถึงแม้ว่าได้เงินอีกเป็นสิบสิบล้านก็ไม่ได้ทำให้มีความสุข
ตลอดเวลาที่ผ่านมาก็ไม่เคยนอนหลับได้ลงแม้แต่วันเดียวด้วย
นอกจากนี้นะคะทางตำรวจก็ได้เชิญตัวนางสาวน้องน้ำ มาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่ง

โดยน้องน้ำเนี่ยนะคะก็ให้การว่า
ไม่รู้เรื่องการฆาตกรรม

เพราะว่าทำงานที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในสนามบินเชียงใหม่
เคยติดต่อหาลูกค้าให้นายเอ็ม
ซึ่งตอนนั้นนายเอ็มเขาก็ขับรถรับจ้าง

น้องน้ำบอกด้วยว่าช่วงกลางเดือนที่ผ่านมานั้น

ก็คือนางสาวแอร์แล้วก็นางสาวใหม่

เอ็มจะโกหกหลอกลวงเรื่องราวทั้งหมดด้วย

เธอก็ยอมรับว่าหลังจากที่นายเอ็มก่อเหตุนั้น
ได้โอนเงินมาให้เธอวันที่ยี่สิบหกตุลาคม

นางสาวตานก็สอบถามกับนายเอ็มว่า

มาจากการทำงานก่อสร้างที่จังหวัดแพร่

โอนให้เธอเนื่องในวันเกิด
แล้วก็ซื้อของให้ลูกสาวอีกสองคนด้วย

ตำรวจเนี่ยนะคะได้นำตัวเธอไปสอบปากคำ

เธอเองก็ยินดีที่จะให้ตำรวจสอบสวน

ไม่รู้เรื่องตำรวจสอบปากคำน้ำเนี่ย

ตำรวจได้คุมตัวนายเอ็มไปทำแผน

ก็รู้สึกผิดกราบจุดซ่อนศพ

เชียงใหม่ฮอดตำบลบ้านหลวงอำเภอจอมทอง

ซึ่งจุดนี้เองก็เป็นจุดที่

ตำรวจได้นำกลวยยางมาปิดถนนซอยเข้าออก
ที่เกิดเหตุในรัศมีสองร้อยเมตร

สนับสนุนจากเจ้าหน้าที่อาสาสมัคร
หน่วยปฏิบัติการพิเศษและก็ตำรวจร่วม ห้าสิบ นาย

ไม่ให้เข้ามาทำร้ายผู้ต้องหานะครับ
จากการสอบถามชาวบ้านในพื้นที่

ตื่นตั้งแต่หกโมงแล้วฮะเพื่อมารอดู

ชาวบ้านบางคนบอกว่าชุมชนตำบลบ้านหลวงแห่งนี้
อยู่กันอย่างสงบเรียบร้อย

ดีใจที่ตำรวจสามารถติดตาม
จับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีได้นะครับ

ทำแผนประกอบคำรับสาภาพ สามสิบ นาทีนะครับ
ก่อนจะควบคุมตัวผู้ต้องหาขึ้นรถ
เพื่อนำไปฝากขังที่ศาลจังหวัดฮอด
ขณะที่ชาวบ้านที่มายืนรอดูการทำแผน

ตะโกนสาบแช่งเลยฮะ

ไม่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอจอมทอง

มาฆ่าคนตายได้ยังไงนะครับ
นี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับ